กันเป็นไก่ตาแตกเราจะเห็นว่าหลังคุณยุ้ยจิรนันมโนแจ่ม
รู้สึกช่องแปดนางก็มีอยู่ถูกต้องไหม
ช่องวันก็มีอมรินก็มี
ช่องแปดก็มีครับ จี เอ็ม เอ็ม มีแน่นอนมีอืมก็คือของทางพี่ชอตเนี่ยค่ะนะฮะ
ก็นางก็มาแล้วก็มีอีกหลายเรื่องรู้สึกจะเป็นของทางช่อง๘

โอ้โห ยุ้ยจิรนันนี่เหมือนเป็นคู่บุญของช่องเจ็ดเลยนะมีอ้ำพัชราภาก็ต้องมียุ้ยถูกต้องป่ะ
ตั้งแต่สมัยแรกจนถึงเรามานั่งคิดไปคิดมาอ้ำยุ้ยมาเจอกันที่เพิงพระนางอีก
ที่คนก็ยังแบบผ่านไปกี่ปีคนก็ยังจำกันได้คนก็เลยคิดว่าเฮ้ยยุ้ยอะไม่น่าจะไปช่องอื่นแล้วล่ะ
น่าจะเป็นช่องเจ็ดแฟนคลับก็เลยตกใจหลังจากที่วิกหมอชิดเนี่ยเขาร่อนจดหมายแจ้งสื่อสื่อมวลชนใน
ถึงแผนละครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งแจ้งรายชื่อดาราที่หมดสัญญาในปีนี้เช่นยุ้ยจิรนันท์
ก็หมดไปกับเขาด้วยเมื่อวานเราได้อ่านไปแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งในนักแสดงอีกคนที่ลาออกจากช่องเจ็ด
แล้วผันผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ ใช่ไหมล่าสุดยุ้ยก็ได้โพสต์ภาพโปรโมทละครพร้อมแคป ฮะ
ว่าเล่ลุนชื่ออะไรลูกลุนตยา เล่ลุน ตยา ทางช่อง แปดฝากติดตามด้วยนะครับ ลุนตยา อืม
เป็นกำลังใจให้ปรากฏ คนไม่ ก็แบบว่าดราม่าใส่นางอะมีชาวเน็ตคนนึงว่าไม่ดูค่ะ
ฝากให้แม่ดูเถอะค่ะละครกากในละคุณช่องเจ็ด อ้าวหนูยุ้ยก็บอก อย่างยุ้ยปกติมันเถียงใครไม่เป็นอยู่แล้วอ้าว อืม
อย่างน้อยก็ดูรูปแล้วก็กดคอมเมนต์ให้ก็ขอบคุณแล้วค่ะเนี่ยแหละยุ้ยเป็นอย่างนี้ด่าไปเท่ากับเราด่าตัวเองอะ ยุ้ย

แต่ถึงเวลาปุ๊บคนเราจะต้องแบบว่า

เราก็ไม่ใช่แบบอายุยี่สิบสามยี่สิบสี่กันแล้ว
อ่าฮะ มันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนเนอะ
มันจะต้องมีจุดเปลี่ยนเมื่อที่อะอีกหน่อย
มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบว่านักแสดงอิสระก็ได้

อาจจะไม่ได้เป็นในออนในสื่อปกติที่เราได้เห็นกันเน
แม้กระทั่งพวกคุณเวลาดูกันทุกวันนี้
ละครบางเรื่องไม่ได้อยู่ในหน้าจอทีวีด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมที่คนติดติดติดติดกัน อะอย่างพวกเราถ้าสมมติไม่เคยใช้เออ ใช่
เรายังไม่รู้เลยจากดาราเดี๋ยวนี้เขามีใครกันบ้าง ถูกเพราะว่าแอปพลิเคชันมันก็ดูละครได้นะฮะตอนนี้

ฝนธนสุนทรเขามีแบบว่าเขาบอกเขา
เป็นภาคด้วยรถเมย์ก็ไม่เคยรู้ว่าพี่ฝนไปภาคเป็นซีรีส์เกาหลี
มีตุมตามรู้สึกมีตุมตามด้วยคนหนึ่ง น่ารักมากเลยอะแล้วแบบ
ดูแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือใช่แต่ว่าเราก็ไม่เคยมีโอกาสได้เห็น
ไม่เคยรู้เรื่องอะไรกับเขาเลยอะไรอย่างนี้

ดูแล้วแบบฟังแล้วมันน่ารักอมยิ้มตาม